เอาล่ะอิ่มท้องกับของอร่อยกันไปแล้ว
ไปอิ่มอกอิ่มใจกับเรื่องของการไปร่วมพิธีบวงสวงกันหน่อยดีกว่า

พาไปที่จังหวัดกาลสินค่ะคุณผู้ชม
พิธีบวงสวงวิหารแก้วแห่งนี้นะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
ภายในงานเนี่ยค่ะมีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายมาให้ประชาชนเคารพสักการะบูชากันด้วย

บอกแล้วว่าเขาจัดยิ่งใหญ่อลังการ
จะมาเรียบง่ายไม่ได้
ต้องมีขบวนนางรำมาแบบนี้
นี่เป็นชาวบ้านหนองบัวและชาวบ้านในอำเภอหนองกรุงศรีค่ะ
มาร่วมกันจัดพิธีรำบวงสวงสการะพระวิหารแก้ว
ที่วัดหนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอหนองกลุ่มศรีจังหวัดกาลสิน
โอ้โหงานนี้พูดได้เลยว่าอลังการงานสร้าง
เริ่มตั้งแต่ขบวนเหล่านางรำก็รำไปด้วย
ถวายสักการะไปด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็แห่แหนกันมานะคะพร้อมกับขบวนของสาธุชน
แห่ผ้าไตรรอบพระวิหารแห่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะ
ก็เอาขึ้นไปถวายสักการบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
นางรำแต่ละคนนะ งดงามจริงๆ โอ้โหอ่อนช้อยนะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในประเพณีการบวงสวงคือมีการรำนะคะ
บรรยากาศภายในงานนอกจากจะได้เห็นความสวยงามอลังการของเหล่านางรำแล้ว
ก็มีความคลึกคลื้นสนุกสนานมีชาวกาลสินจำนวนมากเนี่ยโอ้โห
ไม่เคยเห็นนะพิธีแบบนี้เขาก็ตื่นตาตื่นใจด้วย
ส่วนภายในวิหารแห่งนี้ค่ะก็มีการนำพระพุทธองค์ดำนาลันทาจากอินเดีย
เนี่ยค่ะองค์ตรงกลางเนี่ยนะคะที่เป็นองค์ ประธานเนี่ยอ๋อ
เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยและนอกจากนี้ก็ยังมีพระบรมศาลีริกฐาตุ
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชเมื่อปี สองพันห้า
ปฏิสถานอยู่ณที่นี่ด้วย
เห็นไหมคะเนี่ยได้สองอย่างแล้วนะแต่ยังไม่พอค่ะ
ณที่แห่งนี้นะคะที่วัดหนองบัวยังมีรอยพระพุทธบาท
นี่ค่ะที่อันเชิญมาจากภูพานด้วยนะ
ทำให้ที่นี่คุณค่ะถือว่าเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์
ที่รวบรวมเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา
รวบรวมเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยชาวกาลสินเลื่อมใสสัทธา
เอามาไว้ณที่แห่งเดียว

ว่ากันว่าเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้น
โอ้โหหรือว่าศักดิ์สิทธิ์มีความขลังมีความเป็นสิริมงคล
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเอาไว้ว่า
พิธีรำสักการะบูชาแล้วก็พิธีบวงสวงนี้ผ่านพ้นไปแล้ว
แต่ใครอยากจะไปกราบไหว้ขอพรเสริมสิริมงคล
จากพระพุทธองค์ดำนาลันทาประเทศอินเดีย
รวมถึงพระบรมศาลีริกฐาตุที่ได้รับพระราชทานมา
รวมถึงรอยพระพุทธบาทให้แวะเวียนไปเลย
ตั้งใจไปเลยนะคะไปกราบไหว้ขอพรกัน
ที่วัดหนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินธุ์นะคะ
พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งเห็นไหม
แล้วก็ไปร่วมทำบุญเนี่ยทอดผ้าป่ากับเขา
ทำในส่วนที่ตัวเองทำได้ทำตามกำลังทรัพย์นะ
บางทีกำลังศรัทธาเรามีเยอะมากอะแต่กำลังทรัพย์เรามีอยู่นิดหน่อย
ก็เอาเท่าที่ตัวเองไหวอย่าให้ตัวเองเดือดร้อน
เพราะยังไงเนี่ยทำด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมดีกว่าแน่นอน
ถูกต้องเรื่องของการทำบุญมันอยู่ที่ใจ
เพราะฉะนั้นแล้วทำมากทำน้อยมันไม่เกี่ยวหรอก

ไปด้วยใจเท่านั้นก็พอแล้วเนาะ